แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเดินทางไปคุณผู้ชมลองนึกภาพ

ขับรถไปตามทางหลวงและสองข้างทางสมมุติเป็นป่า

มองไปในป่าเห็นว่าเอ๊ะเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทย
อุ้มลูกแล้วก็ยืนโบกรถอยู่ข้างถนนตกใจไหมล่ะคุณ
ขนลุกสิครับ ใช่ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอน
แล้วก็มีคนนำภาพไปแชร์ลงในโซเชียลมีเดีย
บอกว่าจุดที่บอกเป็นจุดที่บริเวณทางหลวงกลางป่า
เทือกเขาภูพานที่จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ
เห็นรูปปั้นที่บอกว่าอุ้มเด็กคล้ายกับแม่นาค
ดังนั้นชาวเน็ตก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดว่ายังตั้งอยู่แบบนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำออกไปที่
ได้เห็นแว๊บเมื่อสักครู่นี้แล้วใช่ไหม
เห็น แล้ว คือ ถ้าเกิดเจอกลางวันเนี่ยภาพแบบนี้
มันดูน่ารักดูไม่กลัวหรอก

แต่หลังจากที่โลกโซเชียลมีการเริ่มส่งภาพถ่ายรูปปั้น

ยืนอยู่ริมทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสาม สายสกลนครกาฬสินธุ์เนี่ยนะคะ
ก็มีคอมเมนต์หลากหลายความคิดเห็นเลยค่ะ
วิจารณ์กันไปต่างนานา
โดยส่วนหนึ่งก็เรียกร้องบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
นำรูปปั้นออกไปได้ไหม
เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดคนที่ขับรถขับรามาตอนกลางคืน
มองไปแบบนี้อันนี้คือกลางวันไง
จะตกใจ คือจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ ค่ะ
ก็พบว่ารูปปั้นนี้ตั้งอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบหก
ใกล้กับอุทยานแห่งชาติภูพานตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนครค่ะ
รูปปั้นสูงประมาณหนึ่งเมตรสวมเป็นสวมสบายผมสีส้ม
ส่วนที่เอวเนี่ยนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีผ้าหลากสีผูกมัดเอาไว้โดยรอบ
มือซ้ายก็อุ้มลูกน้อยส่วนมือแล้วก็แขนขวาที่ยาวกว่าปกติ
ทำท่าเหมือนกับคล้ายกับการโบกรถไงอยู่ในสภาพที่แขนชำรุดด้วย
ทีนี้ทีมข่าวลองสังเกตค่ะคุณผู้ชม
หากผู้ที่ขับขี่รถผ่านไปผ่านมามาเห็นในตอนกลางวัน
ก็อาจจะแปลกใจว่าทำไมเห็นชัดแล้วก็เป็นรูปปั้นอะไรมาตั้งอยู่ตรงนี้
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ขับมากลางคืนแล้วขวัญอ่อนด้วยเนี่ยคงหวาดผวากันเลยนะคะ
ใช่ครับพอไปสอบถามนางวรามรัฐสาสุนันอายุ สามสิบเก้า ปี ชาวบ้านในพื้นที่ก็
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเปิดเพลิงขายของอยู่ป่ามริมข้างทางเนี่ย
ห่างจากจุดที่ตั้งรูปปั้นแม่นาคประมาณหนึ่งร้อยเมตรบอกว่า
รูปปั้นดังกล่าวปรากฏให้เห็นได้ประมาณสองปีแล้วครับ
โดยไม่ทราบว่าใครนั้นเป็นผู้นำไปตั้งเอาไว้
ที่ผ่านมาไม่ปรากฏว่าแม่นาคมีการแสดงปฏิหารอะไร
แต่ก็เคยรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้าง
เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
เกิดไฟป่าลุกไหม้ต้นไม้น้อยใหญ่
ริมทางตลอดแนวที่รูปปั้นตั้งอยู่

เสื้อผ้าของแม่นาคจะต้องถูกไหม้อย่างแน่นอน
แต่ว่าตื่นเช้ามาดูปรากฏว่า
ทั้งตัวทั้งรูปปั้นและชุดไม่ถูกเพลิงไหม้เลย
แม้แต่นิดเดียวไปฟังเสียงของชาวบ้านกันหน่อยนะครับ
เจ้ามาตอนใดจั่งซี้นะ อืม

ผู้ที่นำมาตั้งไว้ก็คงจะอาศัยช่วงกลางคืน

หรือว่าอาจจะเป็นการนำมาจากพิพิธภัณฑ์

เนื่องจากรูปปั้นเกิดชำรุดเสียหาย
ก็ไม่รู้จะเอาไว้ตั้งไว้ไหนเอามาไว้ตรงนี้ละกัน

บางทีคนถ้าเกิดว่าละสายตาไปมองนิดนึง

แล้วไฟของรถเวลาสาดไปนี่มาลำมาเลืองนิดนึงนี่
อะไรยังไงถ้าคนที่ไม่ทราบ
แต่สังเกตภาพในสื่อโซเชียลมีเดีย
มีการเปลี่ยนชุดอยู่หลายทีเหมือนกันนะคุณ
เอาใครรู้ข้อมูลบอกกันได้ไหมได้
ส่งมาบอกกันได้นะคะ ส่งไลน์มาบอกหน่อยว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่านี่คือความเชื่อของชาวบ้านด้วยว่า
เกิดเหตุเพลิงไหม้แต่ว่าไม่ได้ไหม้ชุดของหุ่นรูปปั้นนี้ไปด้วย
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านนะครับ